อีกหนึ่งอย่างที่พอเรานำเสนอทีไร

เพราะว่าธรรมดาธรรมดา

แต่ว่าเป็นฮิปฮิปสายฮิป
สาย ฮิปอะ ว้า วเออฮิปสเตอร์ฮิปส เตอร์
นี่ครับบรรยากาศงานแต่งสุดฮิปจริง

แล้วก็ไม่มีใครเหมือนอยู่ที่โคกตานาคตำบลดอนกรวย
อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี

นี่แหละครับนี่คือช่วงของการจัดขบวนนะ

จัดขบวนก่อนที่จะแห่ขันหมากไปขอเจ้าสาว

นี่ที่นั่งข้างอยู่นี่คือเจ้าบ่าวครับ
ชูสองนิ้ว ใส่เสื้อสีขาวหล่อมาเลย
แบบว่าสบายนี่มาในแนวแบบว่ากางเกงขาม้าไหมแบบนี้
เป็นแนวยังไง โอ้ฮิปมากฮิปปี้อะ ฮิปปี้

เป็นแบบคือเจ้าบ่าวเขาอยู่ในกลุ่มของวินเทจไทยแลนด
หรือว่ากลุ่มคนที่รักวินเทจนั่นไง
เลยจัดงานแต่งมาแบบนี้เพื่อนฝูงก็มาเพียบแล้วครับคุณผู้ชมครับ
นี่คือวินาทีที่เจ้าสาวนั้นออกมาจากห้อง

คือขอจากคุณพ่อคุณแม่ของเจ้าสาวให้เรียบร้อย
แล้วก็นำสินสอดทองมั่นมาวางเอาไว้

ฮือฮาไม่แพ้กัน
ในช่วงของกลางค่ำกลางคืนก็ต้องมีงานฉลองกันนะครับ
เป็นไงพี่เขาจัดหนักจัดเต็มเป็นปาร์ตี้ที่เอาไว้ขอบคุณ
แขกเรือที่มาในงานตั้งแต่ช่วงเช้ารวมไปถึงที่มาฉลองกันในช่วงเย็นกันด้วยนะครับ
จัดวงดนตรีให้เลยทีเดียวแล้วเท่านั้นไม่พอ
เจ้าบ่าวนี่นี่ เป็นไงมาในชุดนักมวย
นี่คือชุดเจ้าบ่าวนะคะ ใช่ครับคือพร้อมแล้วที่จะขึ้นสังเวียน
ไม่ใช่เป็นสังเวียนมวยสังเวียนเดือดแต่นี่คือสังเวียนรัก
พร้อมแล้วที่จะมีเมียอย่างเป็นทางการ โอ้โหประกาศศักดา
นี่ครับส่วนนี้ก็เหล่าบรรดาเพื่อนฝูงพี่น้องญาติญาติ
จะสนุกมากเลยเรานะ เรานะไม่ใช่เขา งานแต่งที่ใด
เป็นได้แค่แขกรับเชิญ ก็ยังยินดีที่จะไป
อยากแต่งกับเขาเหลือเกินบังเอิญมันยังห้ามไม่ได้
อันนี้คือไม่ได้ร้องเป็นเพลงแต่ว่าเป็นร้องจากความในใจ อันนี้คือบ่น